คดีคุณแตงโมไม่ใช่การไปนั่งปัสสาวะล้านเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ไม่ใช่ฆาตกรรมล้านเปอร์เซ็นต์
เป็นคดีอุบัติเหตุประมาทแน่นอน
แต่ไม่ใช่จากการไปปัสสาวะและไม่ใช่เรื่องรับงานด้วย
เมื่อวานนั่งคุยสบายกับพี่ยุทธ์เขา
คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับ
ก็บอกว่าไม่เชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ว่าอุบัติเหตุเกิดจากการที่คุณแตงโม
จะไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือนะฮะ
จะไปโล่งโจ้งอล่างจ่างอะไรแบบนั้นไม่ได้เลยนะครับ
ส่วนเรื่องฆาตกรรมก็ไม่เชื่อเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็ถามทั้งห้าคน
ว่าทำไมต้องทำให้เรื่องนี้ลึกลับซับซ้อน
ใครไปแนะนำให้พูดอะไรกันแบบนี้หรือเปล่านะครับ
คุณชูวิทย์ชวนคอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะแบบนี้ครับ

เพราะมีคำถามว่าทำไมต้องฆ่าถ้าจะฆ่าทำไมต้องฆ่าบนเรือ
ส่วนถ้าถามว่ามีการลวนลามบนเรือหรือไม่
ก็ตอบว่าทำไมต้องไปลวนลามกันห้าคน
ไปกันห้าคนคนเยอะแบบนั้นแล้วเรือมันอยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่พระรามเจ็ดพระรามเจ็ดโอ้โหเป็นที่ที่แบบสว่างสวัยแบบนั้นนะฮะ

ส่วนถ้ามีคำถามว่ารับงานเอ็นหรือเปล่า
คุณชูวิทย์บอกโอ้โหมีเด็กเต็มใจจะรับงานเยอะแยะ
แล้วไปกินข้าวกันร้านอาหารริมน้ำ
ไปทำไมกับคนเยอะแยะไปทำไมให้คนเห็น
ไปที่เงียบไม่ดีกว่าเหรอไม่ง่ายกว่าเหรอ

นี่คุณชูวิทย์ให้ข้อสังเกตไว้แบบนี้
คุณชูวิทย์บอกว่าผมคิดว่าเรื่องนี้ควรพูดตรงไปตรงมาก็จะจบ

กลุ่มเพื่อนแตงโมก็คงไม่รู้ว่ามันจะมีเรื่องอีกหลายเรื่อง
ผูกพันตามมาทั้งเรื่องของเวลาเรื่องกล้องวงจรปิดต่าง
พอมาถึงวันนี้ถ้าจะกลับตัว

อะไรที่โกหกไปแล้วก็ต้องโกหกต่อไป
หลังจากนี้คงต้องรอว่าเมื่อไหร่นะฮะ
ที่จะมีคนกล้าพูดความจริงออกมา

คุณชูวิทย์กล่าวไว้แบบนี้นะครับ

ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเรื่องที่คุณตังโมไปปัสสาวะท้ายเรือ
มันยังคงเป็นคำถามสงสัยที่หลายคนบอกไม่เชื่อ
นี่แหละค่ะเดี๋ยวก็ตามดูกันต่อ